คุณผู้ชมคะแน่นอนนะคะว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่สุวรรณภูมิด้วย

ก็ต้องมีการฉีดยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันหน่อย

ส่วนช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่เลยค่ะ
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่าง
ทั้งที่บริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองขาออกขาเข้า
ขาขนสัมภาระต่างนะคะ ไปฉีดพ่น ค่ะ
เอาให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อโรคติดอยู่เพราะตอนนี้เนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่ด้วยกันเอง
ที่จะวิตกกังวลแล้ว คนอื่นอื่นผู้โดยสารเขาก็วิตกกังวลเช่นเดียวกันนะคะอ่า
นายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
บอกว่าก็ต้องมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีในการตรวจฉีดพ่น นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
ไม่มีผลกระทบต่อผู้ใช้บริการอย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันพนักงานทำความสะอาดก็จะใช้แอลกอฮอลน้ำยาฆ่าเชื้อ
ที่เช็ดตามจุดสัมผัสต่างบ่อย
ไม่ว่าจะเป็นอาคารห้องน้ำรถเข็นเก้าอี้ราวบันไดเพราะฉะนั้นสบายใจได้
เนี่ยค่ะเขาก็ฉีดพ่นแบบนี้เพราะว่าหลายคนกังวลนะตอนนี้
บางคนบอกว่าจะเดินทางเอาเฉพาะในประเทศเนี่ยก็ยังไม่กล้าไปเลยสนามบินต่างเนี่ยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้มีการแชร์อีกหนึ่งภาพนะคะเขาระบุว่าสถานสถานที่ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มีคนไปต่อคิวค่ะให้ใครก็ไม่รู้แหละน่าจะเป็นพลเมืองดีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะออกทุนให้
เอาเครื่องพ่นน้ำยาเขาบอกว่าน้ำยานี้เป็นการฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี

นี่ค่ะมีคนต่อต่อแถวต่อคิวกันเยอะเลยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะรับการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคแบบนี้ค่ะ
ประชาชนมายืนรอแบบนี้โดยคนที่สวมเสื้อสีเหลืองๆเป็นคนฉีดพ่นให้
เขาถูกระบุว่าชื่อในเคเยาวราชเป็นจิตอาสาเอาอุปกรณ์มาพ่นยาฆ่าเชื้อให้กับประชาชน
แล้วก็มีการประกาศผ่านเครื่องเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเป็นคำพูดที่เชิญชวนประชาชนให้มารับการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแบบฟรี
ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ทีมข่าวก็เข้าไปถามนะมีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ชายที่สวมเสื้อเหลือง
ที่ระบุว่าชื่อในเคเยาวราชเนี่ยบอกว่าน้ำยานี้
ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็คือออย.
เอามาใช้พ่นฆ่าเชื้อโรคทั้งไวรัสทั้งแบคทีเรีย
ทั้งเชื้อราได้ผ่านการทดสอบผ่านการรับรองคุณภาพมาแล้ว
ทั้งในและก็ต่างประเทศ ออกฤทธิ์นานหนึ่งเดือน
แต่ว่าเป็นกรณีที่ไปฉีดตามอาคารต่างเนี่ยนะคะ
สำหรับจิตอาสาคุณเคเยาวราชเนี่ยชื่อจริงชื่อว่าคุณสมศักดิ์ศรีเพชร
เป็นจิตอาสามืออาชีพคนหนึ่ง
มักจะออกงานต่างช่วยเหลือเวลามีเหตุการณ์รวมทั้งครั้งนี้
ประเทศกำลังประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ก็เลยนำทีมค่ะ
ออกตระเวนฆ่าฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็เอาไปพ่นตามสถานที่ต่างวัดวาอารามต่าง
ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและล่าสุดก็คืออนุสาวรีย์ค่ะ ค่ะ